คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พาคุณผู้ชมมาดู
เหตุการณ์หน้าหวาดเสียวเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่

แต่ว่าขับแซงซ้ายขับมาตรงไหลทาง
เบียดรถคันอื่นเนี่ยโอ้โหหวัดเสียวสุดเลย

แล้วที่เราเห็นแล้วก็หวาดเสียวแทนก็คือ
เขาแซงเก๋งคันแดงมาหนึ่งคัน

ยังไม่พอแซงคันที่สองที่มีกล้องหน้ารถหลังรถเนี่ยคันที่สอง ครับ
แล้วก็แซงคันหน้าเนี่ยคันขาวคันนี้เขาหลบให้ใช่ไหม

คุณจะสังเกตว่ากระบะคันนั้นเหมือนไม่รู้ตัว
ตกใจแล้วทำให้เสียหลักเป๋เลยค่ะอุ้ยอุ้ย

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราไม่รู้นะว่าพี่เขารีบไปไหน

แต่การแซงซ้ายและขับรถใหญ่ด้วยความเร็วแบบนี้บอกเลยว่ามันอันตรายจริงค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายพระแสงอ่าวลึก
ช่วงก่อนถึงโรงเรียนบ้านบางเหียนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ
เจ้าของคลิปเขาก็นำคลิปนี้มาโพสต์ขึ้น
เพื่อที่จะเตือนแล้วค่ะว่ามันหวัดเสียว
กรุณาขับรถด้วยความปลอดภัยด้วยความระมัดระวังและเคารพกฎวินัยจราจร
ถ้าเป็นรถใหญ่แล้วก็มันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
คือการแซงซ้ายเนี่ยมันก็อันตรายอยู่แล้ว
สองเลนสวนไหลทางฝั่งซ้ายสุดมันจะเล็ก
ถูกต้องนะคะเขาก็เอาไว้ให้มอเตอร์ไซค์ถูกไหม
หรือว่ารถฉุกเฉินในการที่จะจอดแวะข้างทางเท่านั้น
ใช่เลนอะ มันไม่ใช่เลนเอาพูดง่ายมันคือไม่ใช่เลนมันคือไหลทางอะ มันแซงไม่ได้มันแซงแล้วยิ่งเป็นรถใหญ่ ค่ะ เออ
ก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้มาเตือนกันนะคะว่า
ก็ต้องระมัดระวังเคารพกฎจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
ส่วนเจ้าของคลิปเขาบอกอยากจะให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกนี้หน่อย